เราไปติดตามสถานการณ์ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
เพราะเมื่อคืนนี้ที่คุณคิงพีรวัตรอัธนาคอยู่ในพื้นที่
บอกว่าโอ้โหไฟป่าก็ยังเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะระงับเหตุไฟป่านะครับ
กระทั่งเช้านี้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็หมอกควันก็ดีขึ้นบ้างแล้วนะครับ
ติดตามการรายงานจากคุณคิงพิรวัตรจากจังหวัดเชียงรายนะฮะเชิญครับ

ตอนนี้ผมยังคงยืนอยู่ที่บริเวณหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมานะฮะ

ดูครับล่าสุดเนี่ยนะฮะช่วงประมาณกลางวันแบบนี้ฝุ่นหนามากครับ

เพราะว่าค่าฝุ่นประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร

จนถึงตอนนี้นะฮะ ห้าร้อย กว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ
เป็นอันตรายอย่างมากต่อสุขภาพ

ปฏิเสธไม่ได้ครับว่านี่คือผลพวงส่วนหนึ่ง

ก่อติดภารกิจการดับไฟป่าครับ

โดยเฉพาะในตัวเมืองจังหวัดเชียงราย
ที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือภาพบรรยากาศ

ควบคุมและปฏิบัติการไฟป่าจังหวัดเชียงรายครับ
เมื่อคืนนี้ไฟป่าลุกไหม้อยู่บริเวณเชิงดอยปุย
ในตำบลท่าสายอำเภอเมืองเชียงรายครับ

เจ้าหน้าที่บอกว่าจริงๆแล้วมีถึง สิบเจ็ด จุดภายในวันเดียว

ก่อนจะลามลงมาติดกับสำนักสงฆ์ในพื้นที่
เจ้าหน้าที่ต้องฉีดน้ำเพื่อป้องกันเป็นแนวกันไฟครับ
ผอ.ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า
เล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความยากลำบาก

ส่วนใหญ่เป็นฝีมือคนที่ลักลอบเผาเพื่อล่าสัตว์
และเอาผลผลิตจากป่าไปฟังเสียงเจ้าหน้าที่ครับ

เพราะบริเวณนี้เป็นบริเวณที่มีของ
ดินที่อยู่ของนกยูงและหมูป่าแล้วก็ไก่ป่านะครับ
เราพยายามที่จะ จับตัวผู้ที่กระทำผิดตรงนี้นะครับ
แต่เราเขาก็มีสายแล้วก็มีมีช่องทางที่จะออกหนีเราได้นะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการจุดนะครับ
เขาไม่ได้จุดโดยโดยตัวเองนะครับก็ใช้วางหมุดนะครับ
วางหมุดคือหมุด เพื่อเป็นระเบิดเวลาที่จะให้เกิดการไฟ
แล้วเขาก็มา ลักลอบสัตว์ล่า
คุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์คนลอบเผาป่าเมื่อคืนนี้
ส่งผลทำให้วันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าครับ
และกระทบรวมถึงเป็นอันตรายอย่างมากต่อสุขภาพ
บริเวณห้าแยกพ่อขุนอนุสวรีพ่อขุนเมงรายมหาราช

สภาพอากาศขมุกขมัวครับท้องฟ้าเป็นสีส้ม
คนดูแลบริเวณอนุสวรียืนยันว่า
วันนี้ฝุ่นกลับมาหนักอีกรอบจนแสบตาได้กลิ่นควันไฟชัดเจน

คนที่มาไหว้สักการะที่อนุสวรี
ก็ยังมีจุดทูบบูชาอยู่เหมือนปกตินะฮะ
ส่วนภาคการท่องเที่ยวเริ่มฟื้นตัวหลังโควิดคลี่คลาย
ตอนนี้มาเจอปัญหาฝุ่นพิษซ้ำกระหน่ำอีกครั้งครับ
นายเอกขุนพลมโนชมพูเจ้าของร้านเนื้อลายบายบ้านใหม่
อยู่ในตัวเมืองเชียงรายบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
ร้านแทบไม่มีลูกค้าเลยสักคนครับ
รายได้ที่เคยได้วันละหมื่นกว่าถึงสองหมื่น
กลายเป็นศูนย์ แล้วก็ต้องปิดร้านครับเพื่อหนีฝุ่น

ตอนนี้เริ่มมีลูกค้ายกเลิกและเลื่อนการเข้าพักแล้วครับ

หรือว่าเขาสะท้อนยังไงให้เราฟังบ้างอะพี่?
ก็ถ้าหนักแบบนี้ครับก็ไม่ไม่ค่อยมีลูกค้าเลยครับ

มันเป็นนานแค่ไหนครับปัญหาฝุ่นที่ผ่านมาเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเกือบเดือนแล้วนะครับเป็นเดือนแล้ว

ใช่ครับ หนักหนักกว่าทุกๆปีเลยครับ

ว่าการเผาป่าจากพื้นที่เพื่อนบ้านของเราเอง
ก็ส่งผลทำให้ควันนั้นลอยมาถึงในฝั่งเราด้วย

พีรวัตร อัธนาครายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ